ลุ้นกันระทึกมากเลยนะครับเกมในรอบแบ่งกลุ่มก็เตะกันสามวันติด
สุดท้ายวันที่ผ่านมาแฟนคงติดตามได้ช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ
เห็นบอกว่ายอดคนดูนี่โหรวมกันหลายแสนในช่วงไลฟ์ของการถ่ายทอดนะครับ
แล้วก็ สามสิบ วิอันตรายครับเราสามารถที่จะผ่านอุซเบกิสถานโจทย์คือต้องการชนะในเกมเมื่อวานเพื่อเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มไปหนีอิหร่านในรอบรองนะครับ
สุดท้ายต้องไปเจอกับทีมชาติอียิปต์นะครับ

นี่ผลการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมาในช่วงห้าโมงเย็นครับ
นี่เป็นจังหวะซัดเข้ามานะครับแล้วเจษฎาชูเดชพยายามจะหลบนะหลบไม่พ้นครับเขายิงยัดเข้ามา
กลายเป็นการสกัดเข้าประตูตัวเองแต่ไทยตีเสมอลูกนี้สวยงามเลยครับ
ทีมเวิร์คของจิรัสสอนวิเชียนกับทางสุวุฒิเถื่อนกลางเป็นเจ้าอาร์มกดเข้าไปครับนาทีสิบเอ็ด
อุสเบย์นำอีกครั้งหนึ่งครับนาทีสิบแปดจากลูกยิงของนิโชนอฟ
แล้วก็นาที ยี่สิบหก นะครับสุวุฒิตีเสมอ สองสอง
มาโดยทีนะครับอุสเบย์แซงนำสามสองนาทียี่สิบแปดจากทางดาฟรอนโชดิเชฟ
แล้วก็นาทีสามสิบหกไทยเล่นพาวเวอร์เพย์ครับตีเสมอ
ได้ประตูจากเจษฎาชูเดชแล้วก็ลูกนี้ครับ นาทีสุดท้าย
ประตูชัยครับสววุฒิแทงให้กับวรศักดิ์ศรีรังไพโรธ
วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนเรื่องของมณัฐบุญจำนงครับอดีตฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกก็เข้ารับทราบข้อกล่าวหาช่อโกงนะครับ
ในกรณีที่ไปหลอกผู้เสียหายเนี่ยซื้อสลากโดยอ้างว่าได้โคต้ามาจากสมรักคำสิง

ส่วนสมรักก็บอกว่าขายลอตเตอรี่ให้กับมณัสนะครับ
ยอมรับว่าเคยมีการซื้อขายลอตเตอรี่ให้กับมณัฐจริงแต่แค่เพียงหนึ่งงวดเท่านั้น
ซึ่งตอนนั้นมณัฐได้โอนเงินมาให้แปดล้านบาทเพื่อซื้อลอตเตอรี่
แต่ทางสมรักเนี่ยมีลอตเตอรี่ให้เพียงแค่สี่ล้านบาทก็โอนเงินส่วนต่างสี่ล้านคืนไป
หลังจากนั้นมณัฐก็หายไปเลยไม่ได้มีการติดต่อซื้อขายกันอีก